หนึ่งหนุ่มไอดอลแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นพ่อไปแล้วค่ะ
สำหรับหนุ่มบีมกวีนี่ตอนนี้กลับมารับงานละครแล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะงานนี้พ่อบีมบอกเลยว่าจัดเต็ม
จำบทละครแบบว่าได้ทุกช่วงทุกตอนเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมค่ะ
สะอาดสะอ้านมากอะใช่แล้วคุณใช้คำนี้เลยนะหล่อสะอาดสะอ้านเออ
แต่พอวันบวงสวงคุณผู้ชมค่ะพ่อบีมเขาป่วยคุณผู้ชม
ติดไข้จากลูกชายฝาแฝดน้องทีน้องพีคือเด็กเด็กอะ
เวลาไปโรงเรียนแล้วก็อาจจะไปติดจากเพื่อนมาอีกทีนึงอะเนาะ
พี่บีมก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าโอ้โหช่วงนี้ลุยงานหนักมาก
เขาจะมีแล้วนะวันที่ห้าหกสิงหาคมนี้นะ
ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนค่ะแต่พ่อพ่อคนนี้ก็พร้อมสู้ตายเพื่อครอบครัวค่ะ
ก็ดูแลยังไงก็ก็ดูแลกันแบบนี้ครับเพราะว่า ก็มันก็เป็นอย่างนี้ลักษณะธรรมชาติของเด็กไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเผื่อมีอีเวนต์เข้ามาก็ก็รับได้นะจริงจริงๆมันก็เหมือนแบบไปเดินเล่นไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่เพราะอยู่บ้านมันก็ บ้านก็เล็กๆอะบางทีเขาก็เบื่อเหมือนกันอะไรเงี้ย พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวนะถ้าพ่อเขาพกกับแฟนมาเองเหรอ ขาวอะไรขนาดนี้ ออร่าเอออู้ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะพูดถึงคอนเสิร์ตดี เออ สว่างวาบ
ของ ดี ทู บี ในแบบที่แฟนๆไม่เคยรู้มาก่อนด้วยอะไรบ้างล่ะที่เรา

ที่ได้มาเล่นกับอดีตคนสนิทอย่างโดนัท

ท้าทายพี่บีมกับโดนัทด้วย
คือเล่นเป็นสามีภรรยากัน
แล้วในบทเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาในครอบครัว
จนสุดท้ายเกิดศึกชิงลูก

แล้วก็รู้สึกว่างานน่าจะออกมาดี
คือเขาเป็นคนเป็นนักแสดงที่เก่งอยู่แล้ว

ก็อยากเล่นกับคนเก่ง

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคู่แต่งงาน

ก็วันที่ห้าสิงหาห้าหก

เรียกว่าพิเศษมาก

พิเศษกว่าทุกครั้ง เอาล่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับ ดี ทู บี เกียมเลยนะคะ เกียมตัวได้เลย ห้าหก สิงหาคมนี้นะ ไปย้อนอดีตด้วยกันแล้วเห็นว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยรอดูได้เลย ใช่ค่ะ ยังรักเหมือนเดิมนะบิ๊กแดนบี